อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะไม่ได้เป็นเรื่องราวทะเลาะวิวาสนะ
แต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทวงถามถึงความยุติธรรม
ในการตัดสินนางสาวสมิลาสองพัน
คือเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยโหเดือดมากคุณผู้ชม
เพราะว่ามีการแชร์แล้วก็พูดถึงกันเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
ไปดูกันสิว่าเรื่องราวนี้สุดท้ายจะจบลงยังไงค่ะ
นะครับในช่วงเวลานี้สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีขออนุญาตนะครับที่จะ ยืนออกห่างนะครับจากกองประกวดนะครับเนื่องจากว่าเรายังคงอยู่นะครับในช่วงของการงดการแพร่กระจายนะครับของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูนะแค่บรรยากาศยังเห็นถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นระหว่างที่กำลังประกวด
นางสาวสมิลาสองพันยี่สิบในรอบตัดสินนะคะ
ที่เวทีสะบัวแหลมสมิลาจังหวัดสงขลา
และในช่วงตอบคำถามรอบห้าคนสุดท้ายค่ะ

ชื่อว่านางสาวออนพันธ์ณเชียงใหม่
หนึ่งในนางงามที่เธอตกรอบเธอไม่ได้ผ่าน

คล่องใจเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงตกรอบ
ก็เลยตัดสินใจพาเพื่อนสาวงามที่ตกรอบไปเนี่ย
ทวงถามคำตอบจากคณะกรรมการ
หลังจากนั้นค่ะพากันเดินขึ้นเวทีไปเลย
แล้วน้องออนเนี่ยนางสาวออนพันธ์

เพื่อพูดเพื่อบอกเรียกร้องความยุติธรรมในการตัดสิน

แต่ทำไมเธอถึงตกรอบแบบหน้ากังขา

สักพักหนึ่งไมค์ตัดค่ะเสียงไมค์ก็เงียบไป
ท่ามกลางเสียงกองเชียร์ที่โหร้องกันดังสนั่นเลยค่ะ
นี่แหละค่ะน้องออนคนนี้ชุดชมพูที่คว้าไมค์ขึ้นไปพูด
เธอบอกว่าเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงตกรอบ
ทั้งที่เธอกับผู้เข้าประกวดที่ตกรอบด้วยกันเนี่ย

แล้วเธอมั่นใจว่าเธอตอบคำถามได้ดี
ก็เลยทำให้บรรดาพี่เลี้ยงกองเชียร์หลาย
คนไม่พอใจไปด้วยกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี้
น้องออนนะคะนางสาวออนพันธ์ณเชียงใหม่เนี่ย
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามสิบสองค่ะคนที่สองเนี่ยนะคะ
เป็นตัวแทนผู้เข้าประกวดห้าคนที่ไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
นี่คือห้าคนที่ไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
ออกมาเรียกร้องให้มีการเปิดเผยคะแนนเลยค่ะ
ลองเปิดเผยคะแนนเพื่อความโปร่งใสดูซิ
ตามภาพที่เห็นนะคุณผู้ชมก็มีการไปจี้ถามกรรมการ
แล้วก็มีการพูดเรียกร้องออกไมค์เลยแต่ว่าก็โดนปิดเสียงไมค์
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมพี่เลี้ยงนางงามก็เดินไปที่หลังเวทีด้วย
เพื่อจะไปพูดคุยกับฝ่ายกองประกวด
แล้วระหว่างนั้นก็เลยมีการแสดงหลักฐาน
ใบให้คะแนนจากคณะกรรมการแล้วพบว่า
ผู้เข้าประกวดบางคนได้คะแนนศูนย์ถึงสามคะแนนแบบน่ากังขาจริง
ส่วนน้องออนนะคะชุดชมพูได้เก้าคะแนนค่ะ
แต่เธอกลับตกรอบซึ่งไม่มีเหตุผลที่เพียงพอ
สำหรับการประกวดครั้งนี้กรรมการเขาให้เหตุผลแบบนี้ว่า
ภาพแล้วก็คลิปเหตุการณ์ที่มีการถูกเผยแพร่ออกไป
เธอบอกว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะสื่อว่า
นางงามห้าคนที่เข้ารอบไม่เหมาะสมนะ

นี่คือโฉมหน้าของห้าคนที่เข้ารอบนะ ห้าคนที่เข้ารอบนะคะน้องออนบอกว่าที่เธอมาทวงถามความยุติธรรม
ไม่ได้หมายความว่าห้าคนนี้ไม่เหมาะสมนะ
แล้วต้องขอโทษทุกคนและขอโทษผู้ใหญ่ในงาน
ยืนยันอีกครั้งว่าเธอไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวร้าว
หรือว่ารุนแรงอะไรใดไม่ได้ต้องการจะว่าใคร
แต่สิ่งที่ทำลงไปคือแค่อยากจะขอคำอธิบาย
คำชี้แจงจากกองประกวดถึงผลคะแนนผลการตัดสินที่ทำไม
พวกเขาถึงตกรอบค่ะ

แพร่ออกไปน้องเขาก็ออกมาขอโทษแล้ว
เขาไม่ได้มีเจตนาทำลายชื่อเสียงของเวทีประกวดนะ

มาฟังมุมมองของผู้อำนวยการกองประกวด
นางสาวสมิลากันหน่อยนะคะนายแพทย์ปวริศฮายีอามะนะคะ
ส่วนของเกณฑ์การตัดสินคะแนนคือกรรมการผู้อำนวยการ
เขาบอกว่าเขาก็จะดูตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองประกวดไปเลยนะ
แล้วก็ยืนยันว่าทั้งตัวเขาเองและคณะกรรมการทุกคน
มีความเป็นกลางโปร่งใสนะคะ
ไปฟังเสียงชี้แจงจากผู้อำนวยการกองกันค่ะ
ผมเป็นกลางผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
กับผู้เข้าประกวดทุกท่านรวมถึงท่านคณะกรรมการ
คะแนนทุกอย่างคือมาจากการพิจารณา
ลงความเห็นเป็นที่สิ้นสุดจากท่านคณะกรรมการ
ดังนั้นคือรู้สึกว่าเสียใจกับข่าวที่ออกไป
แล้วก็ขอบอกไว้ตรงนี้ว่า
ขอถอนตัวจากการเป็นผู้จัด

เขาก็เลยแบบประกาศถอนตัวจากการเป็นผู้จัด

คือทางกองประกวดเนี่ยเขาตัดสินแบบนี้ก็คือว่า
ให้ผู้เข้ารอบสิบคนสุดท้ายที่ทั้งตกรอบห้าคน
และผ่านเข้ารอบห้าคนหารเงินรางวัลกัน
เงินรางวัลทั้งหมดเนี่ยสองแสนบาท
หารสิบ อ้าวแล้วปีนี้ก็แสดงว่าไม่ไม่มีคนที่ได้รับมง
ถูกต้องก็คือในปีนี้ไม่มีคนที่ได้ตำแหน่งนางสาวสมิลา
องพันยี่สิบ แต่ทุกคนเนี่ยหารเงินรางวัลโดยเท่าเทียมกันนะคะ